ตลาดสดราชบุรีกันหน่อยค่ะเรื่องนี้คือมีสามเณรสองรูป
บินทบาทด้วยกันไม่ได้ชิดกันแค่ตัวจีวอนนะคะ
แต่นิ้วก้อยเนี่ยเกี่ยวกันชิดเลยค่ะลองดูค่ะ
นี่ค่ะพี่คิง มองเห็นไหมคะเบลอหน้า
แต่ว่าตัวนิ้วก้อยไม่ได้เบลอนะ ช่วงตอนท้ายใช่ไหม
ใช่ นี่นี่นี่แล้วมือที่อยู่ตรงกลางระหว่างกันนะคะ คือเขายืนใกล้กันมาก
ก็มีการยื่นเกี่ยวก้อยกันอะคือปกติตอนเด็กๆเราก็จะเกี่ยวก้อยกันตามสัญญา
สัญญาซิพาไปซื้อลูกอมหน่อย สัญญาได้ไหมว่าเราจะรักกัน
สัญญาได้ไหมว่าเราจะทำกิจกรรมนี้ด้วยกันหรืออะไรแบบนี้นะคะ
แต่คุณผู้ชมคะล่าสุดมายืนเกี่ยวก้อยกันในขณะที่รับบิณฑบาตในพื้นที่ตลาดสด
ก็เหมือนที่ชมพู่บอกอาจจะเป็นไปได้สัญญาว่าจะมารับบาตรด้วยกัน หรือเปล่า
หรือยังไงหรือเขาเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าหรือเขาเป็นเพื่อนสนิทกันหรือเปล่า
เออแต่ว่าดูกันหนุ่งกระหนิงกันด้วยนะอันนี้คนถ่ายคลิปบอกนะคะ
ก็มีบางคนมองว่าเห็นแบบนี้แล้วไม่สบายใจก็มีบางคนก็บอกว่าอาจจะไม่ได้เป็นอะไรหรอกมั้ง

เออเขาหมายถึงว่าทัวร์คนถ่ายคลิปอะหิวแสงหรือเปล่า

แต่เขายืนยันว่าไม่ได้มีการหิวแสงแล้วก็ไม่ได้ต้องการพื้นที่ที่จะทำลายศาสนาด้วย
แต่ว่าเหตุการณ์นี้เขานำมาโพสต์ไว้พร้อมกับข้อความระบุว่าหมดกันพระพุทธศาสนา
คือเขาเองก็มองว่ามันไม่เหมาะสมนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่น้องกันรู้จักกันสนิทชิดเชื้อกันแค่ไหนก็ตามแต่
แต่สามเณรสองรูปนี้มายืนเกี่ยวก้อยกันในที่สาธารณะแบบนี้
ในขณะที่มีการห่มจีวรอยู่ตัวเขาเองคนถ่ายคลิปก็มองว่ามันไม่เหมาะสม
หรือบางคนชาวเน็ตเห็นแล้วเนี่ยพี่คิงชาวเน็ตคิดบวกนะคะ ชาวเน็ตมองว่าเขาอาจจะเหมือนกับเขินหรือเปล่า ฮะ
มายืนเกี่ยวก้อยบิณฑบาตเขินก็เลยแก้เขินด้วยการเกี่ยวก้อยกัน
บิณฑบาตแล้วมันเขินไง เขินหรือเปล่าหรืออะไรแบบนั้นอันนี้ชาวเน็ตก็มองแบบนั้นนะคะ
ล่าสุดค่ะผู้สื่อข่าวได้มีการติดต่อไปยังเจ้าของคลิปนะคะทราบว่าคลิปนี้ถ่ายมาเมื่อห้าเดือนที่แล้วค่ะ
ซึ่งตัวเจ้าของคลิปเองก็บอกว่าโดยส่วนตัวเนี่ยก็มองว่าลักษณะแบบนี้ท้ายที่สุดแล้วยังไงมันก็ไม่เหมาะสม
ไม่ว่าจะสนิทกันเป็นเพื่อนกันบวชด้วยกันมานานเป็นพี่น้องกันหรืออะไรก็ตามแต่
แต่ในมุมมองเขาคือเขาอยากให้สามเณรเนี่ยมายืนรับบิณฑบาตแบบสำรวมไม่ควรจะมีพฤติกรรมหรือท่าทางแบบนี้นะคะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวได้มีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบบริเวณจุดเกิดเหตุที่ตลาดสดแห่งนี้ค่ะคุณผู้ชม
ในพื้นที่จังหวัดราชบุรี ผู้สื่อข่าวได้ไปเจอคุณยายเพียรใจ
คุณยายเพียรใจเนี่ยเป็นแม่ค้าขายขนมที่บริเวณจุดที่มีการถ่ายคลิปไว้อะค่ะ
คุณยายเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังแบบนี้ลูกเอ้ยหลานเอ้ยบริเวณจุดนี้นะเอาตรงๆคือมันก็จะมีรถมาคอยรับส่งเณรเป็นประจำ
มีสามเณรมาคอยยืนรับบิณฑบาตเป็นประจำบางทีก็รับบริจาคพวกค่าน้ำค่าไฟไม่ได้มาบ่อยหรอกคุณยายบอกนะคะ
สัปดาห์หนึ่งก็จะมาประมาณสัก หนึ่งถึงสอง วัน เว้นไปอีกหลายวันค่อยกลับมาใหม่หรืออะไรแบบเนี้ย ทีนี้ก่อนหน้านี้ค่ะก็เคยมีคนถามเหมือนกันว่าเอ๊ะสามเณรสองรูปนี้มาจากไหนตัวสามเณรเองก็บอกว่าตัวเองเนี่ยมาจากพื้นที่กาญจนบุรีเป็นวัดแห่งหนึ่งในเขตกาญจนบุรีซึ่งก็ต้องรอตรวจสอบกันต่อ
ไปส่วนสามเณรในคลิปเนี่ยนะคะคุณยายบอกว่าทุกครั้งที่มายายก็จะเห็นเขาทั้งคู่นะลูกหยอกกันแบบ
นี้แหละหยอกกันแบบนี้แหละลูกเอ้ยจนชินตานะคะ
และส่วนตัวคุณยายอันนี้ส่วนตัวนะคุณยายมองว่าเขาคงเป็น
พี่น้องกันหรือเปล่าก็เลยสนิทกันก็เลยมีการเกี่ยวก้อยกันค่ะ ไม่เคยเห็นนะเคยจะกระแทกกันถ้าจับจับมือแตะๆเงี้ยมี ถ้าเกี่ยวก้อยเหมือนไม่เคยเห็น
ที่คุณยายเห็นนี่คือเหมือนทั้งทั้งสององค์เป็นเป็นพี่น้องกันอะไรอย่างนี้เหรอ?
อยู่วัดเดียวกันนั่นแหละ

เนี่ยค่ะท้ายที่สุดแล้วก็วอนหน่วยงานเข้าตรวจสอบหน่อยแล้วกันนะคะ ครับ
เห็นแบบนี้แล้วหลายคนก็มองได้ต่างมุมนะฮะ รอการตรวจสอบครับ ค่ะ